ความแซ่บความเสียเนี่ยยังเปรี้ยปังจริง
คุณผู้ชมล่าสุดไปเจอพี่นิโคเออนะคะ

เล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวความสวยแบบฉ่ำเลยนะ
แล้วก็บอกเลยว่าพี่ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษแล้วค่ะน้องค่ะ

ผ่อนเพียงพออีกหนึ่งอย่างก็คือการออกกำลังกาย
ก่อนหน้านี้ว่างเมื่อไหร่พี่นิโคไปเข้ายิมตลอดเลยค่ะ
ช่วงหลังอาเกงานเยอะก็ใช้เวลาที่มีออกกำลังกายตามบ้านแล้วกันไม่ต้องไปยิมก็ได้เออ
ส่วนคนที่ชื่นชมแล้วก็ยกให้เป็นคุณแม่หุ่นแซ่บพี่นิโคก็บอกว่าขอบคุณนะคะ
แต่จริงก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็เป็นบางช่วงผู้หญิงเราบางช่วงก็บวมบ้างผอมบ้างก็แล้วแต่นะ
ส่วนข่าวเมาส์ที่บอกว่าพี่นิโคเป็นคนที่เลือกทานอาหารแบบเลือกมากเลือกจริงเลือกจังไม่จริง
เวลาต้องเสิร์ฟนะต้องกินให้ครบเช้ากลางวันและเย็นจ้า สมมุติเราไม่มีเวลาไปออกไปยิมหรือไปอะไร
ก็จะมีแบบกี้จะมีแบบไอ้ที่ยกอะดัมเบลอยู่ในห้อง แล้วก็มีโยคะแมทอยู่ในห้อง แล้วเราก็จะใช้คือเรา
อาหารไม่ค่อยได้คุมเท่าไหร่ค่ะอาหาร
จะทานอร่อยมากอร่อย
ไข่เจียวต้มยำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ข้าวกะเพรา
คุณผู้ชมค่ะนี่พี่ดวงสุดาบอกว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุด

ฉันชื่อบุษบา
นานานานานา
นานา นานาชื่อบุตร
แล้วตอนนี้ป้าชื่ออะไรคะป้า

ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นแบบนักร้องสาวหรือเปล่า
เดี๋ยวนักร้องชายไม่ใช่เหรอ?

อันนี้เรื่องจริงอันนี้ภรรยาเขาเป็นคนบอกเองเลย
คือเกิดเรื่องตกอกตกใจค่ะ
คือแบบนี้มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่โจ๊กโซคูเต้นกับลูกสาวไง

ปรากฏว่าภรรยาออกมาบอกว่า

ต้องทำตู้เก็บเสื้อผ้าผู้หญิงให้กับพี่โจ๊กไปเลยค่ะ

ก็เราไปเจอพร้อมกับน้องยี่หวากับน้องยูติน
กะรีนเลยนะคะว่าเรื่องของเรื่องก็คือมาจากพี่โจ๊กเนี่ยชอบเต้น TikTok ค่ะ และด้วยความเขินนะคะ เออ
ของพี่โจ๊กโดยเฉพาะ เออนะคะส่วนแผนที่จะส่งลูกสาวเนี่ย
ไปเรียนเกาหลีเนี่ยจะว่ายังไงบ้างเอาเป็นว่าไปฟังทั้งหมดทั้งมวลกันเลยดีกว่า
แล้วตกลงพี่โจ๊กจะแต่งหญิงแบบนี้ตลอดไปหรือไม่อ้าวจัดไป
แล้วคุณแม่เป็นคนถ่ายนะคะหรือว่าใครถ่าย ก็ถ่ายแล้วก็ตัดต่อ
ใช่มีตู้ผู้หญิงของตัวเองเจ๋งไหม ไม่แล้วตอนหลังผมสนุกเพราะรู้สึกว่าลูกสอนเต้น
ก็อาจจะลองดูค่ะ

โจ๊กโซคูเขามีลูกสาวสองคนไม่ใช่เหรอ

แต่งหน้าแล้วแต่งหญิงให้ผัวด้วยค่ะ เออเลิศนะคะ
ความเลิศ Happy Family มากเวอร์คุณผู้ชมค่ะ